แล้วคาดว่าช่วงบ่ายวันนี้จะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าประเทศไทย
ผ่านทางอำนาจเจริญมุกดาหารและก็อุบลราชธานีต่อไป
พี่น้องที่เราบอกไปสามจังหวัดเตรียมพร้อมให้ดี
ค่ะ ทีนี้ต้องดูไงว่าตอนที่มาที่บ้านเราเนี่ยนะครับ
มันจะลดระดับลงจากไต้ฝุ่นเป็นโซนร้อนหรือยัง
เอาตรงนะคุณผู้ชมบ้านเราเนี่ย
ยังไม่ค่อยเคยเจอกับโซนร้อนที่เข้ามาบ้านเรา
หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง

ใช่อันนั้นคือก็หนักมากแล้วนะที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นผลกระทบมันต้องมากมหาศาล
แต่ที่บอกเนี่ยไม่ได้ให้กลัวนะคะ
ต้องเฝ้าระวังต้องตั้งรับ

อันนี้สถานการณ์ภาพอันนี้แถวแถวลุ่มแม่น้ำมูล
ในชุมชนที่อยู่ตรงหลังวัดโรมัน
ที่ตัวเมืองอุบลนี่แหละเป็นยังไงบ้างอะ
สภาพความเดือดร้อนน้ำท่วมนะคุณทัศนัย
ถ้าจุดที่ลึกที่สุดนี่สามเมตรนะ ครับ

ชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงยังอยู่อยู่ไหม

พยพมาก็ส่วนใหญ่ประมาณเจ็ดสิบครัวเรือน
แปลว่ายังมีอยู่นะสิมีค่ะอยู่กันประมาณยี่สิบหลัง
ก็ทยอยกำลังจะออกมาหลังจากนี้
และที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็มีหน่วยงานเขาเข้าไปช่วยเหลือ
รวมถึงพี่บินพี่บินบรรลือฤทธิ

ฝนก็ยังตกแบบต่อเนื่องไม่หยุดเลยจริงนะคะ
พี่บินบอกว่าเป็นห่วงนะบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำมูล

ถ้าเกิดโนรูเข้ามาเต็มเนี่ยโอ้โห
น้ำจากเดิมเมื่อกี้เราบอกว่าท่วมประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรใช่ไหม
มันอาจจะท่วมเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หกสิบถึงเจ็ด
นี่ก็เกือบเมตรเหมือนกัน
แล้วถามว่าพี่บินพี่บินนี่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปีหกสอง

พี่บินบอกโหยอมรับเลยชุมชนนี้เนี่ยนะหนักกว่าปี หกสิบสอง
ตอนนั้นที่อุบลก็เจอน้ำท่วมใหญ่นะปีหกสอง
แต่รอบนี้หนักกว่าอีกแล้วเราก็เลยถามชาวบ้านไง
ถามผู้เท่าผู้แก่เหมือนกันว่าแบบอ้าวคุณป้าคุณลุงทำไมไม่ออกไปข้างนอกล่ะ
ส่วนใหญ่บอกว่าที่ไม่อบพยพคือยังห่วงทรัพย์สิน

ถ้าเกิดว่ามันแรงเอามันมาเยอะฝนตกน้ำท่วมจริง
ก็พร้อมจะอพยพเหมือนกันนะคะ ครับ